ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รถแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะ

กำลังจะไปส่งผู้โดยสารไปเห็นที่กระโปรงหน้ารถเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
มีผู้โดยสารเพิ่ม เกาะมาที่กระโปรงหน้า ใช่ฮะ
ไม่ยอมโบกดีดี คือโอ้แล้วกำลังเลื้อยขึ้นมาเรื่อยเลยนะฮะ
นี่ครับมีเสียงบีบแร่โดยไม่รู้รถคันไหนบีบ
อาจจะเห็นรถติดหรือว่าแท็กซี่พี่เขาบีบให้งู

แต่งูเหลือมเนี่ยโผล่มาอยู่หน้ากระโปรงรถ

ตอนที่เขาลงมาต้องจอดรถนะฮะ
แล้วลงมาดูครับแล้วมาช่วยกันไล่งูครับทุกผู้ชมครับ
คือคนขับแท็กซี่เนี่ยขับอยู่ดีเนี่ยมันโผล่ออกมานะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับ
ตอนจอดรถเพื่อจะไล่งูนะฮะ
เฮ้ยเอาไม้มาไม้ไม้ ไม้ไม้ เอาไม้มาเลย ไปไปไปไปทางใครทางมันให้โชคให้ลาภกันนะ

ให้เจ้าของรถผมบอกหวยนะหนึ่งสามเก้าห้านะ
บอกเลขทะเบียนเสร็จสับเลย
พี่โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้ รู้งานมาก
นี่ครับโอ้โหสุดท้ายตกลงมาที่พื้นถนน
ก็ต้องไล่ให้ลงท่อไป

คือกว่าหมอปลาจะมาคงไม่ทัน
โอ้โห แม่เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับรถแท็กซี่คันนี้ครับ